มีคดีที่เกิดขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ

เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็มี
เป็นผู้หญิงนะฮะอ่าเนี่ยฮะ
พี่ชายเขาก็พยายามเรียกเจ้าหน้าที่

เพราะว่าถูกแฟนที่ขอเลิกแล้วไม่ยอมเลิกเนี่ย
ดักยิง จนเขาเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามปั๊มหัวใจกันนะครับ

นี่เป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตนะครับ

เขตเทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ

คือนางสาวเตชิตากริจวัยพักษ์

เป็นม่ายสาวมีลูกสองคนนะครับ
เป็นเจ้าของกิจการแผงขายผลไม้

ที่เห็นพยายามร้องเรียกให้คนช่วย

คือพี่ชายของผู้บาดเจ็บนะครับ

น้องสาวที่โชคเลือดเพราะถูกยิงนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วนะครับ

หลังจากปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

เพราะว่าที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนเข้า
จุดสำคัญสามนัดเลยนะครับ

ราวนมด้านซ้ายแล้วก็ที่แขนนะครับ

เมื่อเช้าผู้ตายขับรถเบนส์
สีดำมาส่งลูกที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ พอมาถูกยิงเนี่ยโอ้โห
คนเนี่ยแตกตื่นกันหมดนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังมาส่งลูกส่งหลานเข้าโรงเรียนพอดีนะครับ
ตำรวจสพหัดใหญ่ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ด
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่แถวหน้าโรงเรียน
แล้วก็ยืนคุยกับนางสาวเตชิตาอยู่ก่อนจะกระชากแขนเหมือนกับทะเลาะกัน
แล้วชักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่สามนัด แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
บอลถามเรื่อง
มาคนเดียวครับมาคนเดียวครับใส่หมวกน็อกครึ่งใบครับ
ตอนคุยก็ใส่ครึ่งใบตอนยิงเสร็จก็ใส่หมวกน็อกใบนั้นเลยครับ

เป็นฮอนด้าครับฮอนด้าเวฟไม่ทราบ
ทราบป้ายทะเบียนแต่ว่าไม่ได้จำสีเพราะว่าผมผมพยายามจะหันหลังเพื่อโฟกัส

ก็หลังจากนั้นนะครับตำรวจได้วิทยุสกัดจับคนร้าย

แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหลังก่อเหตุครับ
คนร้ายก็ติดต่อขอมอบตัวนะฮะ

คนที่ก่อเหตุนะครับเป็นผู้ชายชื่อนายธนพัฒน์ชัยถาวรอายุยี่สิบหกปีนะครับ
ผู้ต้องหาคนนี้ฮะก็สารภาพว่าสาเหตุมาจากความโกรธแค้น
ความหึงหวงเพราะนางสาวเตชิตาเนี่ย
ที่เป็นแฟนสาวเนี่ยมาบอกเลิก
แล้วก็หันไปคบกับผู้ชายคนใหม่
พยายามตามง้อขอคืนดีมาหนึ่งเดือน

อันนี้คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
โดย ผู้ต้องหาบอกว่าเมื่อสิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย
เขาก็ได้รับของขวัญวันเกิดจากแฟนสาวนะ
แล้วอยู่ดีก็ไม่คิดว่าจะมาถูกตัดความสัมพันธ์
ทั้งที่คบหากันมาเกือบสี่ปี
วันนี้เนี่ยตั้งใจจะเอาของขวัญวันเกิดมาคืน
ดักรออยู่ที่หน้าโรงเรียนราวครึ่งชั่วโมง
พอมาถึงก็พยายามพูดคุยปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง

ปรากฏว่านายทงชัยพี่ชายของแฟนสาวขับรถผ่านมาพอดี
แฟนก็เลยโบกมือขอความช่วยเหลือจากพี่ชาย
นายธนพัฒน์ผู้ต้องหาก็เลยชักปืนออกมาจากเอวพอ ผู้ตายเห็นว่าผู้ต้องหาชักปืนออกมาจากเอว
ก็ตรงเข้ามากอดเอวเอาไว้เพื่อไม่ให้ชักปืนออกมาแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยสะบัดหลุด
แล้วนายทงชัยพี่ชายของ นางสาวเตชิตาเนี่ยก็จะเปิดประตูรถลงมาเพื่อจะมาช่วยน้องสาว
ผู้ต้องหาก็เลยผลักประตูเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ลงมาจังหวะนั้นนะครับเห็นว่าผู้ตายพยายามวิ่งหนี
ก็เลยชักปืนยิงใส่เข้าไปนะครับยิงจากทางด้านหลังก่อนหนึ่งนัดจนล้มลงไปเขาล้มลงไปแล้วนะ
ยังตามไปยิงซ้ำอีกสองนัด จนเขาฟุบคาถนนแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพอผมก่อเหตุแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้วผมก็สำนึกผิดก็เลยมาเข้ามอบตัว
ชอบมาหลุกมาเบาะแซมมาที่เดียวไม่กี่เดือนดีเนี่ยแต่วันนี้ก็ว่าตั้งใจเข้าไปคือเกลียดมานะครับ
อบมาลูกมาบ่อแซ่มาประมาณกี่เดือนแล้ว ไม่ไม่กี่เดือนเรียก ไม่กี่เดือนที่นะครับ

ฝันถือเขาเคยให้น้องผมมาคืนเขากัน ออกมาแบบเพียค่ะพี่จึงตัดสินใจยิง ที่บ้านเลยด้วย จังหวะนั้นก็เลยยิงเลยเหรอคะ ไม่ เราเราเคยยิงตอนไหนคะตัดสินใจยิงตอนไหน โทรศัพท์มาได้นะ ตอนนี้พี่เขาข่าวมาแล้วนะพี่ก็บังเอิญมาเจอ
แล้วจากข้อมูลของทางตำรวจเนี่ยนะฮะ
จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยพบว่านายธนพัฒน์
ผู้ต้องหาเนี่ยนะเป็นลูกชายของนายสมชัย
ชัยถาวรซึ่งเป็นมือปืนที่เคยก่อเหตุ
เสียชีวิตที่กลางเมืองหาดใหญ่เมื่อปีห้าสอง โอ้นี่ลูกชายก็มาก่อเหตุยิงคนตายนะครับ ค่ะ
โอ้โหพอเหตุการณ์นี้เป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย
สังคมออนไลน์นี่แบบ ออกมาแสดงความเสียใจเห็นใจกับฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตมาก
เพราะว่าเขาก็มีลูกสองคนใช่ไหมแล้วต้องมาเสียชีวิตเพราะว่า
เราไม่อยากจะคบกับผู้ชายคนนี้แล้ว แล้วไม่ยอมให้เลิก
ก็จะเห็นว่าพฤติการเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ
สำนึกผิดอะไรคือเหมือนกับไตรตรองมาก่อนนานเลยแบบเครียดแค้นเลยนะครับ
โพสต์ส่งสัญญาณความแค้นที่ถูกแฟนสาวตีตัวออกห่าง
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะอย่างเช่นบอกว่าไม่โอเคกับทุกเรื่องที่เข้ามา
มีแรงตื่นขึ้นมาทุกวันนี้เพราะว่าแรงแค้น
เดี๋ยวจะตามไปจะตามไปจัดการจะจองล้างจองผลาญทุกชาติ
ให้สัญญาทุกอย่างไม่มีสัญญาณเตือนสิ่งที่เจอก็เหมือนกัน
โอ้โหโพสต์ข้อความเครียดแค้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้
มีเพื่อนที่เขาแบบเห็นแบบนี้เขาก็แบบทักมาทักว่าเออเหมือนกับดึงสติใช่ไหม
แต่ว่านายธนพัฒน์ผู้ต้องหายังเขียนตอบกลับไปบอกว่า
สิบปีไม่หาย จะหายก็เมื่อเขาหมดลม โอ้โหเนี่ย